ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้บนท้องถนนตลอด
เวลาค่ะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะของรถคันหนึ่ง
ขับไปบนถนนพิศนุโลกมุ่งหน้านครสวรรค์นะฮะ
ช่วงกลางคืนนะครับอยู่ดีเนี่ยมันมีล้อรถเนี่ยพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะ

อยู่ดีก็กลิ้งมากลางถนน

หรือมาจากถนนอีกฝั่งหนึ่ง

เขาก็สงสัยเอ๊ะหรือเป็นพวกแบบแก๊งมิจฉาชีพ

แต่หลังจากที่ประสบเหตุตรงนี้ก็ไม่มีใครมาทำอะไรเจ้าของรถเขานะ
ก็แสดงว่าคงจะเป็นล้อรถที่มันหลุดมานั่นแหละ
คือเจ้าของรถเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยางอะไหล่ด้วยนะฮะ
เพราะว่ามันไม่มีพวกกระทะล้อ

มันเป็นเส้นยางเพียวเลยอะ

แบบกลิ้งเด้งมาเนี่ยแล้วเข้ารถพอดีคือพอเห็นก็แบบไม่ทันแล้วนะฮะ
หักหลบไม่ทันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
สักพักนึงเนี่ยพอเข้าข้างทางเขาก็เปิดไฟ
ทีแรกเหมือนกับไฟมันดับวูบไป
นี่ฮะ เจ้าของรถเนี่ยบอกว่าโชคดีมากที่แฟนแล้วก็ลูกสาวเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรรวมทั้งตัวเขาด้วย
แต่แน่นอนว่านี่ ด้านหน้ารถนะฮะ

เอาฟังเสียงเจ้าของรถหน่อยนะครับคุณอนาวินครับ
พอมาถึงช่วงพิษณุโลกนะครับ วังเป็ดบ่อทองนะครับ
ก็มียางนะครับกลิ้งมาจากข้างทาง
ทีแรกตอนเกิดเหตุก็คิดว่าเป็นยางหลุดมาจากรถบรรทุกนะครับ
ล้อหลุดมา แต่คราวนี้พอมาดูคลิปมันก็
รัศมีมันมาจากข้างทางก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับ เพื่อนๆท่านอื่นด้วย
แล้วก็ทุกคนปลอดภัยดีนะครับก็มีผมกับแฟนแล้วก็ลูกสองคนอยู่ในรถก็ปลอดภัยดีครับ มีเด็กอยู่ในรถเสียงเด็กร้องตกใจกันใหญ่เลยอะ หรือถ้ามันจะมาจากข้างทางไม่ได้หลุดมาจากรถเหมือนที่คุณอนาวินบอกเนี่ย